พี่บอกอะบอกจะไปงานศพพ่อ
ไล่ล่าชายลักแท็กซี่
ซิ่งมิดไมค์ไปงานศพพ่อ

แต่พี่จะขโมยรถแท็กซี่ไปแบบนี้ไม่ได้
ทุกคันชะลอความเร็วนะครับ ทุกคันชะลอความเร็วนะครับ

มานะล้อซ้ายไปแล้วล้อซ้ายเดี๋ยวย กมือขึ้น ยกมือขึ้นเปิดประตู ซ้ายดิ เปิดประตู ลงมาลงมาเร็ว
เร็วเร็วลงมา

ลงมา
นี่มาชุบพี่
ใจเว้ย
พี่ตำรวจระวังนะพี่ตำรวจระวังนะ

เออเออเอาล่ะสิคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจทางหลวงนะครับ
เขาจับนายอธิษฐานชัยสิริอายุสี่สิบเก้าปี
ขโมยแท็กซี่มาจากนู้นลำลูกกาปฐุมนู่น
นะแล้วขับหนีหนีหนีหนีจนมาถูกจับนะครับ
บนถนนมิตรภาพช่วงมวกเหล็กสระบุรีครับ
บ่ายโมงวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
โอ้โหนี่แหละคือเหตุการณ์ตอนเข้าจับกลุ่มโอ้โหดูหน้ารถ

คือเสียหลักไปชนกับรถบรรทุกด้านหน้าน่ะ
ที่เกิดเหตุเจอรถแท็กซี่นะครับ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครหน้ารถพังอะเดช

แต่ผมไม่มีค่าแท็กซี่อะไรยังไงต่อ

ผมก็เลยขึ้นรถแล้วขับหนีออกมาเลยผมจะไป
งานศพพ่อที่อุดรธานีครับ

กุญแจก็ไม่มี ไม่รู้ครับ ใครบอกว่ารถพี่

พี่พี่เสพไหมเนี่ย ไม่เสพครับพ่อตายครับ พ่ออยู่ที่ไหน พ่ออยู่ดอนครับ ผมไม่รู้ครับ แล้วเผาวันไหนอะ

เมื่อกี้ถามอยู่เลยใครบอกพี่พี่บอกเออไม่รู้
โอ้พี่นี่แหละครับที่ผมบอกให้พี่ตำรวจระวังผมไม่ได้พูดเล่น
เขาเคยต่อยตำรวจลาดพร้าวมาแล้วนะ

เข้าใจผิดแต่จะเข้าใจผิดอะไรไม่รู้นะนะเนี่ยนาย
นัดดันัยชัยพิมพาคนที่เป็นหลานของเจ้าของรถแท็กซี่เล่าบอกว่า
รถแท็กซี่เนี่ยถูกขโมยไปเพราะลุงของผมจอดรถทิ้งไว้จริงแหละ
แต่ก็โอ้กลัวจะเกิดเหตุใช่ไหมก็แจ้งตำรวจให้สกัดจับให้
กระทั่งมาจับได้ที่สระบุรีนี่โอ้โหแต่รถเละเลย
ตำรวจสพคูคศนะครับเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุที่ขโมยรถมานะ
โอ้ไม่ไหวยงได้ยังไง